เพราะเขาบอกว่าปลาหมึกย่างร้านนี้นอกจากจะแซ่บแล้วนะ

แต่เขาบอกว่าพ่อค้าแซ่บด้วย จริงเหรอ?

แล้วเขาก็เห็นพ่อค้าขายหมึกย่างสวมหมวกแต่งตัว

ไม่เห็นหน้าลุงลุงเอาหมึกย่างจานนึง
ลุงเขาก็ปิ้งไปขายไป
แต่สักพักหนึ่งก้มหน้าก้มตา

ถอดหมวกออกมาสักหน่อย
โอ้โห จากลุงเปลี่ยนเลย
โอปป้า ยังหล่อ ดูดูดูจมูก อย่างหล่ออย่างเนียน
จริงคุณหล่องานดี

ว้าวอย่างนี้ ตาโตลุกวาวด้วยนะ

ไอ้คนถ่ายเนี่ยเขามากับแฟน
ใช่ร้องไปแล้วว้าว

คุณยอดคนดูอะสามล้านวิวดิฉันคนเดียวสอง

ชาวเน็ตก็เลยเข้ามาแสดงคอมเมนต์ความคิดเห็นกันไปนะคะ
ไปทะเลกับเพื่อนสั่งปลาหมึกมากินจนปวดฟัน
ยังไม่เคยเจอพ่อค้าหล่อขนาดนี้เลย
ต่อไปจะซื้อจะบอกให้พ่อครับ

เอาจริงขายถูกด้วยนะปลาหมึกหกตัว
หนึ่งร้อยอะหรือว่า เป็นสายสืบปลอมตัวมา สืบคดีหรือเปล่าโอ้โห หรือว่า
ได้คิดไปเรื่อยเขาก็เป็นพ่อค้าขายหมึกปิ้งหมึกย่างนี่แนะ
อาจจะเป็นดาราแฝงตัว

แล้วมาทำคอนเทนต์ในยูทูปหรือเปล่า
โอ้โห คุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณมีความต้องการอยากจะลองไปพิสูจน์

พัทยานะคะความลับถูกเปิดเผยแล้วนะคะ

ป้าเขาจะพางตัวชอบใส่หมวกแก๊ป
เออใช่ไหม ตรง นี้เลยใช่ไหมอยากรู้ความจริงไปลองแวะเวียนอุดหนุน เอาจริง

ใช่หาดจอมเทียนพัทยานะคะ
ก็มีโอกาสไปก็ลองไปดูแล้วกัน